ช่วงนี้นักเรียนยังต้องเรียนออนไลน์อยู่

แล้วทำไมถึงไม่ค่อยจะส่งงาน

ก็เลยอยากจะไปดูที่บ้านว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นี่ครับคณะครูฮะคณะครูโรงเรียน

โอ้โหเรียนเก่งกว่าพี่เยอะเลยนะ
คือทำไมอาจารย์ส่องดู

อายุสิบหกปีผมกลับขออภัยนะครับ
น้องอยู่มสี่ฮะมสี่ทับสิบสามพบว่าเป็นบ้านชั้นเดียวครับยกพื้นสูงเก่าทรุดโทรมทีเดียวคุณผู้ชมดูสภาพบ้านดิ
อยู่ท้ายหมู่บ้านของบ้านกุฎพิมาร

คือบ้านของน้องห่างจากหมู่บ้านหลัก
มาประมาณสามกิโลเมตรได้
ไปเจออุปสรรคในการเรียน

นี่อุปสรรคของการเรียนของเขาคือ

ไม่มีไฟฟ้าแล้วเรียนออนไลน์ยังไงที่ผ่านมา

ถ้าวันไหนอากาศปิดเมฆเยอะ

บางครั้งถ้าต้องชาร์จแบตมือถือ
ต้องเดินทางสามกิโลเมตร

ก็ไม่ดีทำให้เรียนออนไลน์ได้ไม่ต่อเนื่อง

ครอบครัวยากจนพ่อแม่อายุมาก

โอ้โหน้องบางคนนี่เป็นเรื่องใหญ่จริงนะแล้วน้องชนอะอย่างนี้

ไอเรียนไม่ต้องพูดถึง

เลี้ยงวัวไปตัดย่า
ไปทำการเกษตรแลกเงินมา

เอาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัวฮะ
ความลำบากในการเรียนออนไลน์คือหนึ่ง
จนเราไม่สามารถเปิดไมค์เข้าห้องเรียนไม่ได้อะไรอย่างนี้
ทำให้เราขาดในบางวิชาหรือไม่ขาดทั้งวัน
อยู่พ่อออกไปหาขายเพื่อเอาเงินมาในบ้าน คือแล้วทำไมอะทำไมไม่มีไฟอะโคราชนะ

เขาถูกฟ้องร้องการบุกลุกที่สาธารณะอยู่
เขาเรียกว่าป่าวะชองโคโกรกตาศรี

คือจริงแล้วแบบนี้เยอะครับคุณผู้ชมครับ

คือชาวบ้านปู่ย่าตายายอยู่มาก็จริง
แต่ตอนประกาศพื้นที่เนี่ยไปประกาศหลังเขา
หลังเขาแล้วไอ้เขามาอยู่ก่อนเขาทำยังไงอะ

ไปขอไฟขออะไรมันขอไม่ได้นะฮะ
ไม่ใช่บ้านน้องบ้านเดียวบ้านอื่นอีกเยอะเลย
เอาล่ะมาถึงความช่วยเหลือน้องชนดีกว่า
น้องชนนะใครอยากช่วยเหลือนะโทรไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นี้เลยนะครับ
ชื่อนายอภิชาติสะเทือน
แล้วใครอยากจะบริจาคใครอยากให้ทุนการศึกษา
ไอ้เบอร์มือถือเมื่อสักครู่นี้มันเป็นบัญชีพร้อมเพลย์ธนาคารไทยพาณิชย์
ผมขออนุญาตอ่านอีกทีนะอยากช่วย
พิชาติสะเทือนน้องชนครับ